สาวที่นอนอยู่คอนโดแห่งนี้
เอาคลิปเหตุการณ์มาเปิดให้ดู
ขณะที่เธอนอนอยู่ในคอนโดอยู่ในห้องของเธอแท้เลยนะครับ

ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนั่นตอนตีห้านะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเปิดประตูห้องคอนโดของเธอ
เดินเข้ามาในห้องน้ำเข้าไปในห้องน้ำสามนาที
แล้วก็เดินออกจากห้องน้ำแล้วก็เดินออกจากห้องไป
งงไหมคุณ สองสาวตกใจ งง เขาบอกเขามีเหตุผล

เป็นเหตุการณ์ขณะที่ชายคนหนึ่งเดินไปเปิดประตูห้องหญิงสาว
ซึ่งในเวลาต่อมานะครับนางสาวอังคณาทองมาลา
ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเสม็ด
ว่าช่วงเวลาเกิดเหตุคือประมาณตีห้าของเมื่อวานนี้

แต่มีเพื่อนก็คือนางสาวอนุสราภูลศุกร์

ปรากฏว่าได้มีชายอายุประมาณ สามสิบ ปีเปิดห้อง
เดินเข้ามาในห้องหน้าตาเฉยเพราะว่าห้องไม่ได้ล็อกประตูนะครับ
และเมื่อผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาและเห็นสองสาวนอนอยู่ในห้อง
ทำเป็นแกล้งเมาครับเดินเข้าไปในห้องน้ำนานประมาณสามนาที
จากนั้นเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วก็เดินออกจากห้องทันที
สองสาวข้างในก็งงใครอย่างไร
ตอนแรกนางสาวอรุษราคิดว่าเป็นคนเมาแล้วเข้าห้องผิด

แต่ทีนี้ก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่านุ่มปริศนาคนนี้มีสติดี
และพยายามปิดประตูเบาก่อนที่จะเดินกลับไปห้องที่อยู่ตรงข้าม
สาวเกิดความกลัวครับบอกว่าโอ้โห
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกหรือว่ามันมีคนที่อาจจะ
ปองร้ายทำไม่ดีไม่ร้ายเข้ามาข่มขืน
ก็เลยไปแจ้งความครับให้ตำรวจติดตามตัวหนุ่มปริศนาคนนี้

ต่อมาครับชุดสืบสวนสอบสวนสพเสม็ด
ได้เข้าไปตรวจสอบห้องเล็กที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดทับเจ็ดเจ็ดสอง ของคอนโดดังกล่าว
ก็พบว่านายวสันหานกล้าอายุสามสิบปี

ทำงานอยู่ที่สารบันเทิงแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองชมบุรี
สภาพเนื้อตัวที่ยังมีกลิ่นสุรานะครับ
จึงได้นำตัวไปสอบสวนที่สพเสม็ด
นายวสันให้การรับสาภาพว่า

และก็ยอมรับว่าอาจจะละเมอ เดินเข้าห้องผิดครับ ค่ะ

น่า น่าจะละเมอหรือเปล่า

ก็มีหลายลักษณะ เด็กเสิร์ฟครับ

มีอะไรขอโทษน้องไหม

ผมขอโทษจริงๆ

เมาสุราก็ไม่ถือโทษอะไร
ไว้เป็นหลักฐานต่อไปจะได้ไม่กระทำในลักษณะนี้อีกนะครับ
เข้าห้องผิดหรือว่านอนละเมอหรือว่าเมา
มันอาจจะมีหลายอย่างนะฮะปนเปย์กันไปนะครับ
แต่ที่แน่เนี่ยสาวคะอยู่ห้องยังไงก็ล็อกเถอะ
มีประตูกี่ชั้นมีกรอนเท่าไหร่
ล็อกไปทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง
นี่ก็ไม่ได้บอกมานะว่าทำไมสาวไม่ล็อกห้อง
หรือว่ารอเจ้าของห้องกลับมาก็เลยไม่ได้ล็อกห้องนะครับ